ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวของคุณอาสอนเพชรนั่นเองนะคะ
เดินทางไปทำบุญกระถิ่นที่วัดบ้านเกิด
ตามความตั้งใจของคุณอาก่อนที่คุณอาจะล้มป่วยไปค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีข่าวดีด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
เห็นว่าล่าสุดนี้นะคะอาการดีขึ้นค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะลูกชายและภรรยาของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะ
ได้ร่วมเป็นรองประธานเจ้าภาพทอดกระถิ่นสามัคคีเลย
ที่วัดยางไทยเจริญผลอูทองสุพรรณบุรีค่ะ
เป็นวัดบ้านเกิดของคุณอาสอนเพชรนั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณอาเนี่ยเกิดและบวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้ค่ะ
คุณอาก็มีความตั้งใจอยากจะมาทอดกระถิ่นนะคุณผู้ชม

ทางครอบครัวก็เลยตั้งใจมาเป็นสะพานบอกบุญไปให้แฟนเพลงนะคะ
มาร่วมทอดกระถิ่นกันในวันนี้ค่ะ
ที่มาร่วมงานทอดกระถิ่นใหญ่ในวันนี้ด้วยนะฮะ
หวังให้ผลบุญส่งให้คุณอาสอนเพชรอาการดีขึ้นทุกวันค่ะ
อัปเดตอาการป่วยของคุณอากันต่อเลยนะคะ
หลังจากที่คุณอารักษาตัวครบหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณผู้ชม
ต้องบอกแบบนี้ว่ามีข่าวดีให้ครอบครัวได้ใจชื้นกันทุกวันนะฮะ
เมื่อวานนี้เห็นว่าคุณอาสามารถลืมตาได้แล้ว
แล้วก็รับตอบสนองทำตามคำสั่งแพทย์ได้
กระดิกนิ้วได้ชูสองนิ้วได้ค่ะ
มาแบบนี้นะคะกำลังใจครอบครัวก็ดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ
ทุกคนก็ส่งกำลังแรงใจให้พ่อ
ในคอมเมนต์แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกัน
วันนี้ก็มีมาร่วมทำบุญกันเยอะครับ

ทำตามที่หมอสั่งคือกำมือ

ดีใจอาทิตย์หนึ่งพอดี ก็ขอขอบคุณ แฟน
ทีวี ที่ส่งกำลังแรงใจมา
ซึ่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ

ลูกชายคนโตของคุณอาบวชพระอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ
ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระค่ะ
บอกว่าถ้าคุณอาสอนเพชรหายป่วย
จะตั้งใจบวชต่ออีกหนึ่งพันศานั่นเองนะคะ

ครอบครัวก็ขอบคุณทีมแพทย์มาก

แต่อะไรที่แบบพึ่งพาทางใจได้

ใช่ค่ะขอให้แข็งแรงเร็วนะคะคุณอาค่ะคุณผู้ชม